ส่วนในวันนี้สองผู้ต้องหาชาวอุยเกอร์ในคดีวางระเบิดที่แยกราชประสงค์
ก็ได้ถูกนำตัวไปยังสารทหาร

ซึ่งทนายความของฝ่ายจำเลยก็ระบุนะครับว่า
ตรวจพยานนั้นจะใช้เวลา สาม วัน
เนื่องจากว่ามีพยานหลักฐานจำนวนมาก

ซึ่งก็อาจจะใช้เวลานานเช่นกันนะครับ
โดยนายอาเดมคาราดักและนายมิไรลี่ยูซูฟู

คดีระเบิดราชประสงค์ถูกนำตัวไปยังสารทหารในวันนี้
เพื่อตรวจพยานหลักฐานทั้งฝ่ายโจทย์และจำเลย

ทนายความของนายคารดักเปิดเผยว่า
กระบวนการดังกล่าวจะใช้เวลาประมาณ สาม วัน
ก่อนจะกำหนดวันสืบพยานต่อไป
ซึ่งอาจจะใช้เวลาพิจารณาค่อนข้างนาน ตรวจพยานหลักฐาน
ซึ่งมันมี ห้าสิบ กว่าแฟ้มนะก็ต้องใช้เวลานิดนึง แต่ว่าการเริ่มต้นสืบพยานต่างๆต้องอีกนานนะต้องอีกนาน เพราะว่าถ้าให้พ้นสามวันนี้ไปก่อน เราถึงจะทราบแล้วก็พยานบุคคลของฝ่ายโจทก์เขามีถึง สี่ร้อยสี่สิบเจ็ด ปาก ก็ใช้เวลาเยอะนิดนึง ซึ่งนายอาเดมคาราดักและนางมีไรลี่ยูซูฟู

หลังเกิดเหตุระเบิดบริเวณแยกราชประสงค์

จนทำให้มีผู้เสียชีวิต ยี่สิบ คน

เพราะมีเป้าหมายโจมตีนักท่องเที่ยวจีน
เนื่องจากทั้งสองเป็นชาวอุยเกอร์

พื้นที่ขัดแย้งกับรัฐบาลจีน

มีผู้เสียชีวิตหลายร้อยคนในช่วงหลายปีที่ผ่านมาครับ